เป็นเรื่องราวความรักของนักแสดงวัยรุ่นค่ะ
แต่เป็นเรื่องของอาจจะเป็นความรักที่ไม่ใช่แง่บวกสักเท่าไหร่
คือก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวเยอะเรื่องของท้องก่อนแต่ง
หรือนักร้องไปทำผู้หญิงท้อง
แต่บางทีเรื่องมันผ่านไปแล้วไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อเขา

เป็นนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังที่เขาเล่นเหมือนซีรีส์ชายรักชายคนนี้ค่ะ
กัปตันชนลทรอายุยี่สิบเองค่ะ
ก็ยังอายุน้อยยังวัยรุ่นมาก

เราอาจจะไม่ได้ค่อยดูละครอะไรของเขาเท่าไหร่
เราอาจจะไม่คุ้นแต่ว่าอยากเล่าให้ฟัง
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากในโลกโซเชียล
คือมีอดีตแฟนของเขาอายุยี่สิบต้นเหมือนกัน
เขาก็มาโพสต์เหมือนกับข้อความคุยกันในไลน์
คุยกับกลุ่มเพื่อนบอกว่าเนี่ยมีข่าวดีนะเหมือนว่าตัวเองท้อง
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นอดีตแฟน

เขาก็เลยลือกันว่าอุ้ยทำแฟนเก่าท้องหรือเปล่า
ทีนี้เนี่ยตัวแฟนเก่าเขาก็เลยออกมาบอกว่า
คือจริงแล้วเคยคุยกับทางต้นสังกัดของกัปตันชนลทรแล้วด้วย

แล้วก็เหมือนกับว่าทางครอบครัวของคุณกัปตันเนี่ย
ก็ไปบอกว่าท้องจริงหรือเปล่าขอดูหลักฐานหน่อย

ใช่แล้วก็เหมือนกับกีดกันไม่ให้เจอกัน
บอกตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาโพสต์อะไรในโซเชียล
แต่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยมีข้อความสนทนาอะไรต่างเนี่ยค่ะ

ก็เขามีการโพสต์ทั้งภาพนะคะ
โพสต์ทั้งข้อความที่เขาคุยกันในไลน์กับกลุ่มเพื่อนนะคะ
บอกว่ากำลังจะมีข่าวดี
ทำให้แฟนคลับก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
เกี่ยวกับดาราวัยรุ่นที่ชื่อกัปตันชนลทรคงยิ่งยงหรือเปล่า
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นแฟนกันกับกัปตันคือเป็นแฟนเก่า
จนมีนักข่าวเจอกับกัปตันนะคะ
ปตันเองเขาก็ยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจริงนะคะ
ถ้าท้องจริงก็ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดจากการกระทำของตัวเองค่ะ
แล้วก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนที่แบบดีต่อกันครับ ถ้าเป็นจริงถ้าเกิดจากแบบสิ่งที่ผมได้ทำลงไป
ก็ผมก็ถ้ามันเป็นจริงนะผมก็ขอเตรียมพร้อมที่จะรับผิดชอบครับ
จริงก็เด็กก็ว่าเด็กเราอาจจะมีแบบความผิดพลาดในช่วงวัยรุ่น
ที่แบบดันเป็นเราแบบเราอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าเราไม่รู้
แต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วเราเลือกทำไปแล้ว

ผมต้องยอมรับทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ถ้าเกิดผมเลือกที่จะทำไปในอดีตแล้ว
ทุกสิ่งที่จะเกิดในอนาคตผมก็ต้องพร้อมรับครับผมทุกสิ่ง
เนี่ยค่ะแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ในอินเทอร์เน็ตเยอะเลยนะคะ
คุณภาคภูมิคือคนก็โจมตีทั้งคู่ล่ะ
แต่ว่าแฟนคลับของนักแสดงหนุ่มกัปตันเนี่ยค่ะ
เขาก็ออกมาปกป้องเพราะว่าเขาก็เป็นแฟนคลับ
เขาก็ชื่นชอบรักนะรักคุณกัปตันแล้วก็มาปกป้อง

ทำให้อดีตแฟนสาวเขาต้องโพสต์ภาพอุปกรณ์ตรวจการตั้งคันนะคะ
แล้วก็เนี่ยเป็นผลตรวจจากโรงพยาบาล
เพื่อยืนยันว่าไม่ได้กุเรื่องนะ
ครับคือบางคนเนี่ยหนักถึงขั้นที่ตั้งคำถามว่า

คือท่านผู้ชมดูเรื่องนี้ต้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะน้องหนูที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะ

ส่วนฝ่ายหญิงนะครับ

อดีตแฟนสาวของกัปตันชนลทร
กัปตันชลทรนี่อายุยี่สิบนะฮะ

มิ้งเปิดใจกับไทยรัฐออนไลน์นะครับ

รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม
โดนสังคมโจมตีหาว่าท้องกับคนอื่น
อีกทั้งก่อนหน้านี้ต้นสังกัดของฝ่ายชาย

อยากให้ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ชัด
พร้อมกับกัปตันนะให้

แล้วก็ยึดเอาผลตรวจการตั้งคันของเธอ
ที่เอามาแสดงให้ดูเนี่ย

แล้วก็ขอร้องไม่ให้เธอพูดหรือให้ข่าวอะไร
แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เรียกไปตรวจพร้อมกับกัปตัน
แต่กลับถูกกีดกันไม่ให้เจอกับฝ่ายชาย
ก็เลยเอารูปที่ถ่ายเอาไว้เนี่ย

เดี๋ยวฟังเสียงที่น้องมิ้งให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ไว้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเออตรวจสอบว่าท้องจริงอะระหว่างที่ท้องอะก็ให้ดูแลตัวเองไปไม่ต้อง
ให้ไม่ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของกัปตันอะ อือหือ

พ่อแม่นิ้งยังแบบปล่อยให้นิ้งตัดสินใจเอง

ตรวจเลือดและอัลตราซาวด์พร้อมเขา
ค่ะ ซึ่งมินก็ได้แต่มินมีข้อเสนอของมินเหมือนกันก็คือมินต้องการคุยกับกัปตันส่วนตัว ตามกฎหมายแล้ว ค่ะ
คือมิ้งกับเขามีสิทธิ์ตัดสินใจร่วมกันซึ่งฝั่งตอนเนี้ย
ฝั่งพ่อแม่เขาหรือพ่อแม่นิ้งอะไม่เกี่ยวแหละ อือฮึอือฮึ

เสียงสัมภาษณ์ที่น้องมิ้งให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์เนี่ย

ว่าสามารถนำมาเผยแพร่ได้
ทีนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวของฝ่ายชายนะคะ
ก็ทางสื่อมวลชนเองก็ได้รับแจ้งจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทนาดาวบางกอก
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสามโมง
กัปตันชลทรพร้อมด้วยคุณแม่
จะแถลงข่าวถึงข่าวเช้าที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตอ้างถึงนิดนึง
คือเมื่อวานนี้เราสองคนได้เล่าเรื่องของดวงกากบาท

ถุนายนนี้ระวังนะดวงสุดอันตรายสี่ราศี
หนึ่งในนั้นก็คือราศีมังกรใช่ไหมคะ
แล้วน้องกัปตันเนี่ยราศีมังกรพอดีเลย

เกิดสองกุมภาพันธ์ก็เป็นหนึ่งในสี่ราศี
ที่หมอช้างเขาทำนายทายทักว่า
มีดวงที่จะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแบบทวีคูณ
มีข่าวเช้ามีข่าวไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ